เรื่องของแรงนี่เลยเก็บตก

เออนะคะเพราะอย่างที่ทราบกันนะคะแม่สุนารี
ของเราเนี่ยค่ะถือว่าเป็นขวัญใจบันเทิงไทยรัฐ

ตลอดเลย แกร้องบนเวทีเนี่ย แล้วจะบอก

ปีนี้เขาก็เลยกว้านซื้อเลขที่เกี่ยวกับอายุของเขามาหมดเลย

เราเจอหน้าพี่สุก่อนที่ การประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลไม่

พี่สุเนี่ยยังบอกว่าโอ้โหเผื่อใจไม่ถูกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง
นั่นหมายความว่าอีกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เขามั่นใจว่าถูกแน่นอน
สมาชิกโต๊ะบันเทิงของเราก็ไม่เผื่อใจเหมือนพี่สุเลย
แม่บอกว่ายังไงลูกก็ตามแม่อย่างนั้นเลย
แต่พอผลประกาศรางวัลออกปุ๊บ
แม่เงียบกริ๊บเลยทันที
บันเทิงไทยรัฐของเราด้วยความเจ็บช้ำไปพร้อมกับแม่
ก็เลยทำคลิปนี้มาหยอกนะคะแม่ค่ะ
ลองดูเด้อเผื่อจะมีโชคร่วมกัน อายุฉันเอง ห้าสาม

ทุ่มเพราะว่ามันส่งสัญญาณจากงวดที่แล้ว
เรารู้สึกว่าเราดวงดีแล้วนะอะไรอย่างนี้ ไม่เผื่อใจ

นี้ไม่รู้ล่ะจริงเผื่อแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ

ถูกทุกปีค่ะวันเกิดถูกทุกปีค่ะทุกปีใช่

งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพัน

งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพัน

ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ยรักนะคะ รักหล่อกจึงหยอก เล่นนะโอ้ จริงๆใช เอ ออันนี้

หนึ่งเก้า ไม่เป็นไรงวดหน้าแม่นะคะ